อากาศแบบนี้เนี่ยรู้สึกไหมว่าฟังเพลงไหนเหมือนมันใช่ไปหมดอะค่ะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ
คำถามเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพี่อ้อยจะเลือกมาครั้งละหนึ่งคำถามหนึ่งคำถามที่เราจะเอามาคุยกันนะคะ
มีสายหนึ่งที่โทรเข้ามาคุยกันน้องเป็นผู้หญิงที่คบซ้อนค่ะ
คบกับแฟนและยังไปกิ๊กกับเพื่อนสนิทของแฟนด้วย
น่ากลัวมากนะหลังมีคำถามแบบนี้เข้ามาเยอะเนาะผิดถูกรู้หมดเหลือแค่อดไม่ได้อย่างเดียว
ทำไมถึงใจกล้าขนาดนี้แต่ว่าน้องคบกันไปคบซ้อนกันไปในที่สุดก็เลิกกับแฟนนะคะ
แต่น้องพยายามบอกว่าที่เลิกกันไม่ใช่เพราะว่าเขาจับได้เรื่องหนูมีกิ๊กนะคะ
แต่เพราะว่าเรามีอุปนิสัยที่เข้ากันไม่ได้อยู่แล้ว
คราวนี้พอเลิกกับแฟนปั๊บอะว่างละสิน้องก็เลยตั้งอกตั้งใจจะไปคบกับเพื่อนสนิทของแฟน
และคิดว่าเฮ้ยเขาอุตส่าหคบซ้อนได้ตั้งนานยอมเป็นกิ๊กของเราได้ตั้งนาน
ตอนนี้เราเลิกกับแฟนแล้วเขาน่าจะดีใจในการจะได้คบกับเราเป็นตัวเป็นตนสักที
แต่เขากลับตอบมาด้วยประโยคสั้นๆว่า อย่าดีกว่า เราไม่อยากคบกับแฟนเก่าของเพื่อนน่ะ
ว้าว ฟังดูรู้สึกถึงผิดชอบชั่วดีเหลือเกิน ทำไมตอนเป็นกิ๊กกับแฟนเพื่อนไม่เห็นเป็นไรเลยอะ
ตอนนั้นน้องไม่รู้สึกถึงผิดชอบชั่วดีเหรอ เทียบกันจริงๆอะตอนนั้นแรงกว่าอีกนะคะ
แต่พอเราอยากได้ความจริงจังเขากลับหันหลังให้ไม่อยากได้แฟนเก่าของเพื่อนกลัวผิดใจกับเพื่อน
น้องทำยังไงอะคะ เออ ในที่สุดแล้วคนจะไปพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นค่ะ
และบังเอิญมากเลยอะวันนี้ก็มีคำถามที่ส่งเข้ามาในพอดแคสต์ของพี่อ้อยนะคะ
คล้ายกันเลยแฟนใหม่ของเพื่อนคือแฟนเก่าของเรา
เอาจริงนะบางคนถือมากไม่เอาดีกว่าไปคบกับแฟนเก่าเพื่อนอะเดี๋ยวผิดใจกับเพื่อน
แต่ก็มีคนเยอะมากที่เถียงว่าเฮ้ยก็เลิกกันแล้วนี่นาก็ไม่ได้นอกใจไง
จบกับเรื่องของเธอแล้วถึงมาเริ่มต้นใหม่กับเรื่องของเรา
สุดแท้แต่มุมมองค่ะ อะ ลองมาดูแล้วกันว่าน้องส่งคำถามมาว่าอะไรนะคะ
เรื่องของเรื่องคือหนูกับแฟนคบกันมานานเมื่อปลายปีที่แล้วเลิกกันค่ะ
เพราะเขาบอกหนูว่าเขาไม่รู้สึกรักหนูแบบคนรักละมานานแล้ว
ซึ่งตอนนั้นด้วยความที่คบกันมานานหนูเองก็รู้สึกว่าเราเป็นเหมือนเพื่อนกันไปแล้ว
มันไม่หวานไม่ได้เหมือนคู่รักทั่วไปทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจเลิกกันด้วยดี
และเปลี่ยนสถานะเป็นเพื่อนที่มีปัญหาก็มาปรึกษาหารือกัน
จะบอกว่าน้องเก่งมากนะคะพี่อ้อยว่าคนที่สามารถเปลี่ยนแฟนให้กลายเป็นเพื่อนได้อย่างง่ายดาย
มหัศจรรย์ใจมากเลยอะเอาจริงนะคือถ้าใครบอกว่าเปลี่ยนเพื่อนเป็นแฟนว่ายากแล้ว
อ้อยว่าเปลี่ยนแฟนกลับมาเป็นเพื่อนยากกว่าอย่างน้อยมันควรจะต้องมีระยะเวลา
ว่าเออใครจะสลับแบบว่าเมื่อวานเป็นแฟนวันนี้กลับมาเป็นเพื่อนได้อย่างสนิทใจ
แต่ว่าน้องทำได้นับถือหัวใจน้องแล้วกัน
ล่าสุดเขาโทรมาบอกหนูว่าเขากำลังคบหาดูใจกับเพื่อนสนิทของหนู
ขอใช้ชื่อสมมุติว่าบีนะคะ เพราะว่าบีเนี่ยไปสารภาพกับเขา
บอกว่าแอบชอบมาตั้งนานแล้วแต่ไม่กล้าบอก
พวกเขาก็ตัดสินใจคบกันค่ะตอนฟังหนูก็ช็อกมาก
เพราะหนูรู้ว่าบีกำลัง in love คือจับได้แล้วว่าเอ้ยเพื่อนดูมีความรักอะ
แต่ไม่เคยคิดว่าเพื่อนเรากำลังอินเลิฟกับแฟนเก่าของเรา
ไม่เคยรู้เลยว่าผู้ชายคนนั้นคือแฟนเก่าเรา
ก็ได้แต่คิดว่าบีคงเกรงใจไม่กล้าบอกรอจังหวะที่จะมาบอกที่หลัง
และพอระยะหลังๆเนี่ยแฟนเก่าเราโทรมาปรึกษาเราเรื่องของบีบ่อยมาก
บอกว่านิสัยไม่ค่อยตรงกันไม่เหมือนแบบที่คิดไว้
บีค่อนข้างเอาแต่ใจหนูเลยตัดสินใจถามบีอีกทางว่า
นี่เธอตกลงคบกับแฟนเก่าเราอยู่ใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
บีก็อึกอักค่ะสุดท้ายบีก็ยอมเล่า
แต่สิ่งที่บีเล่าทุกอย่างดูโอเคมากโลกสวยมากคบกันได้ดีมาก
ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับที่แฟนเก่าเล่าให้หนูฟังเลย
แฟนเก่าหนูโทรมาปรึกษากับเรื่องของบีครั้งล่าสุดเนี่ย
หนูก็เลยเล่าในมุมของบีให้เขาฟังว่า
เขาบอกตลอดนะว่าเฮ้ยกับเธอเขาคบแล้วโอเคมากๆเลย
แต่แฟนเรากลับบอกว่าไม่มีความสุขเลย
บีกลัวด้วยซ้ำว่าแฟนเก่าหนูกับหนูจะกลับมาคบกัน
และที่หนูเสียใจกว่านั้นคือบีเล่าเรื่องแย่ๆหรือคำพูดแย่ๆ
ที่หนูเคยเล่าให้ฟังตอนมีปัญหาไปพูดให้แฟนเก่าหนูฟัง
ซึ่งดีที่เขาไม่ได้ติดใจอะไรแต่กลับไม่ชอบทัศนคติของบีมากกว่า
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาคิดถึงหนูมาก
รู้แล้วว่าใครคือความสุขใจและก็อยากเริ่มต้นใหม่กับหนูอีกครั้ง

หนูเองขอสารภาพตามตรงนะคะว่าพอได้ยินแล้วเนี่ย
รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็รู้สึกผิดไปพร้อมกัน

หนูไม่อยากหักหลังเพื่อนแต่หนูก็ยังรักคนเก่าของหนูอยู่
นี่ไงพี่อ้อยถึงได้รู้สึกไงว่าหนูเปลี่ยนแฟนเก่ามาเป็นเพื่อนได้จริงหรือ
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่อะ เราก็แค่ยังอยากได้ยินเสียงเขาอยู่ทั้งนั้นนะคะ

ควรคุยกับเพื่อนและแฟนเก่าพร้อมกันสามคนเลยดีไหม
และข้อสองคือถ้าหนูเลือกแฟนเก่า

พี่ว่ามันจะจบแบบเก่าหรือเปล่าเอ่ย
อ้อยคุยถึงเรื่องของแฟนเก่าไปแล้วนะคะลองไปฟังย้อนหลังนะ
น้องยอมรับไหมล่ะคะว่าใจจริงก็มีความอยากเอาชนะอยู่ในนั้น
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้องบอกว่าไม่อยากหักหลังเพื่อน
ทั้งที่น้องคงรู้สึกนิดๆว่าเคยโดนเพื่อนหักหลังเช่นกัน
อ้อยว่าสถานการณ์แบบนี้อย่าไปยุ่งอะไรดีที่สุด
เอาตัวออกมาจากจุดเกิดเหตุก่อน ถ้าเขาจะเลิกกัน
ขอให้เลิกเพราะเขาเดินหน้าไปด้วยกันไม่ได้แล้วอะค่ะ
ไม่ต้องเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้แฟนเก่าซึ่งเอาจริงเนี่ย
เราก็ยังไม่ได้บริสุทธิ์ใจมากพอจะเป็นเพื่อนนะคะ
เราแค่ยังอยากได้ยินเสียงแค่เห็นเบอร์เขาโชว์หน้าจอ
พี่ว่าเรารอดีใจแล้วอะ หลายครั้งเราใช้คำว่าเพื่อนบังหน้าค่ะ
ต้องยอมรับเนอะในวันที่เรายังอยากเป็นมากกว่านั้น
แต่เขาให้เป็นไม่ได้ แล้วน้องดูดีดีนะ
เลิกกับเราไม่เท่าไหร่มีแฟนใหม่ไปแล้ว
แปลว่าก็ไม่ได้ผูกพันกับเรามากเท่าไหร่หรือเปล่า
ที่สำคัญเอาเพื่อนสนิทของเราเป็นแฟนใหม่ด้วยอะค่ะ

คือต่อให้ไม่ได้ผิดที่นอกใจเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว

เป็นแฟนเรามาตั้งนานไปสารสัมพันธ์กับคนใหม่ได้ง่ายมาก
หรือว่าความผูกพันที่ผ่านมามันเกิดขึ้นในใจของเราฝ่ายเดียว
อ้อยเข้าใจนะตอนรักยังรักไม่เท่ากัน
ตอนเลิกกันอย่าหวังว่าความผูกพันจะเท่ากัน
หลายครั้งที่เขาสามารถเริ่มต้นกับคนใหม่ได้ง่ายได้
ในขณะที่เรายังตายกับเรื่องเก่าอยู่เลย
และอันหนึ่งค่ะอย่าคิดว่าจะไปคุยเคลียร์กันสามคน
ถามหน่อยว่าน้องจะไปในฐานะอะไร

เขาคบกันสองคนควรไปจัดการเรื่องของตัวเองก่อน
ตอนเขามีปัญหากันก็หันมาหาเรา
เกิดเขากลับไปคืนดีกันเดี๋ยวเราก็กระดิกหางเอาจริง
แฟนเก่าแปลว่าหมดเวลาของเราแล้วค่ะ
เขาจะพูดจริงหรือไม่จริงเพื่อนเราจะโกหกหรือไม่โกหก
คนหนึ่งบอกว่ากำลังมีปัญหาอีกคนบอกว่าเป็นไปด้วยกันได้ดีจะตาย
เออให้เขาไปดูแลความรักของตัวเองกันก่อน

เวลาฝ่ายชายโทรมาช่วยบอกเขาด้วยว่า
สงสารผู้หญิงด้วยกันเนอะเราเป็นแค่แฟนเก่าอะ
ว่าถ้าเธอรักเรามากคงไม่ขอเลิกเราหรอก
วันนี้เธอเลือกเดินทางใหม่ไปแล้วไปให้สุดทางเถอะ

แต่กว่าที่น้องจะพูดประโยคนี้ได้น้องต้องรู้สึกกับสิ่งนี้ก่อนจริงๆนะคะ

หากจะกลับไปคบกับแฟนเก่าจะจบแบบเก่าไหม

แต่ก็คงได้แต่สงสัยนะว่าเฮ้ยเขาบอกเลิกเราไปอะ
เพราะไม่รู้สึกรักเราแบบเดิมแล้วเพราะว่าคบกันนานแล้ว
แล้วถ้าเกิดกลับไปคบกันอีกครั้งหนึ่ง
คบกันไปนานนานเข้าอ้าวไล่เราอีกแล้วอะ
เฮ้ยความรู้สึกไม่เหมือนคนรักแล้วว่ะ
ทำไมมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาง่ายจังเลยอะค่ะ
ในวันหนึ่งที่เขาบอกว่าเบื่อกลับไปเป็นเพื่อนเถอะ

แต่พออีกวันหนึ่งเอาแต่ใจเฮ้ยกลับมาเป็นแฟนเถอะ
เดี๋ยวกลับไปกลับมาง่ายจังเลยอะ
การไปไปกลับเหมือนเราถูกจับกดน้ำอะค่ะ
พอตอนทำใจได้ก็มีคนมากดหัวเราจมน้ำอีก
พอเราเริ่มหายใจไม่ออกก็มีการจิกหัวขึ้นมาให้หายใจได้อีก
เออ กราฟขึ้นกราฟตกทุกวันน่ะ หัวใจน้องจะไหวหรือ
ถ้าน้องกลับไปวันหนึ่งข้างหน้าคบกันไป
ไม่ถูกใจอีกแล้วไล่เราอีกแล้ว
น้องจะต้องไปไปกลับแบบนี้อีกกี่รอบ
ที่สำคัญค่ะเขาเอาแต่ใจเกินไปจนไม่แคร์ความรู้สึกของเรา
ขนาดเอาเพื่อนเราเป็นแฟนนะยังมาปรึกษาเรา
แบบที่ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของเราเลยสักนิด
คิดดีๆค่ะ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารักกันหรือเปล่า

แฟนเก่าเพื่อนเป็นแฟนใหม่เราเนี่ยได้ไหม
ก็ได้นะแต่ต้องดูว่าระยะเวลาในการเลิกกันนานหรือยัง
ผิดกฎหมายคงไม่อะค่ะแต่ผิดใจเนี่ยน่าจะมีนะคะ
โดยเฉพาะถ้ามารู้ทีหลัง พี่เคยแนะนำหลายๆคนว่า
ถ้าบังเอิญว่าตอนนี้เรากำลังมีใจกับคนที่เป็นแฟนเก่าของเพื่อน
ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ลองค่อยๆบอกเพื่อนเราดีไหม
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจว่าเฮ้ยมันกำลังเริ่มต้นนะ
หรือถ้าเธอไม่เห็นดีด้วยหรือยังไงเธอบอกเราได้นะ
คือไม่รู้สิเราชิงสารภาพก่อนนะคะถ้าเกิดเขาไปรู้ทีหลัง
สารพัดที่เขาจะคิดได้เฮ้ยเราตั้งใจจะแย่งแฟนเขามาโดยตลอดหรือเปล่า
หรือแม้แต่ทำไมไปคบกันแล้วไม่บอกกับเราทั้งที่เราเป็นเพื่อนกัน
โอ้โหมันสารพัดจะคิดอะค่ะถ้าเราชิงสารภาพก่อน
ไม่รู้สิอย่างน้อยความผิดน่าจะน้อยลงนะ
แต่ในกรณีของเจ้าของคำถามที่ถามมา
สิ่งหนึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของแฟนใหม่ของเพื่อนคือแฟนเก่าของเรา
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือแฟนเก่าของเรายังดูมีอาการแทงกั๊ก
ทั้งที่ก็ดูไม่ได้รักเราเท่าไหร่ เพราะเขาดูเอาแต่ใจมากๆอะค่ะ
ไม่แคร์ความรู้สึกของเราสักนิดนึง ที่สำคัญคือ
ยังไม่ต้องนับนะคะว่าถ้ากลับไปคบกันจะรอดไหม
เอาแค่นะเขาน่ารักมากพอที่น้องจะเอาหัวใจไปเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
พี่ว่ายังน่ากลัวเลยอะ คน
คนหนึ่งที่ตอนจะจากไปใช้คำว่าก็มันเบื่ออะคบกันมานานแล้ว
เอาแล้วถ้าน้องกลับไปเนี่ยแล้วคบกันไปนานก็จะเบื่ออีกหรือเปล่า
ที่สำคัญไอ้ความเชื่อประเภทที่ว่าเฮ้ยเราไม่เป็นไรหรอก
ปรึกษาเรื่องความรักกับเราก็ได้
แฟนใหม่เป็นเพื่อนของเราเองเออไม่เป็นไรหรอกเธอคงไม่รู้สึกอะไร
ว่าคนคนนี้ต่อให้เป็นในฐานะเพื่อนยังใจร้ายเลยอะค่ะ

เพราะพี่รู้ว่าน้องก็รอเขากลับมา

เวลาแฟนเก่ากลับมาก่อนกลับไปหา

และยิ่งปัญหาของน้องมันไม่ใช่ปัญหาของคนสองคน
แต่เป็นปัญหาเรื่องของความนานนะคะ

มีคนที่รักกันมากกว่าน้องแน่นอน
พี่ว่าหลายคู่รักกันสิบปียี่สิบปีสามสิบปี

หรือเพราะเขาหมั่นใส่ใจ

ไม่ใช่ให้ความเบื่อทำงานแต่เพียงผู้เดียว

เออไปเลยไปเลยไม่เอาละไม่โอเคอะ
ไปละแล้วพอไปคบกับคนใหม่

แต่ตอนกลับมาขอให้ยากค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นคุณค่าความสัมพันธ์ของเรา

กลับมาเมื่อไหร่เราพร้อมจะอยู่ตรงนั้น

ควรค่าจะเป็นรางวัลแห่งความอดทนของเรา

เอาสิ่งที่เราเคยเล่าให้ฟัง
ไปคุยให้แฟนเก่าเราฟัง

ความไว้ใจทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า

คิดไว้เยอะอยากให้น้องตั้งกำแพงสูง

น้องคิดว่าน้องอยากเสี่ยงอีกสักตั้ง
พี่ก็ขอให้ความพังที่จะเกิดขึ้น

เพียงแต่ว่าดูจากโอกาสความพังมันมีเยอะอะค่ะ
หรือถ้าอยากจะทำให้ความเสี่ยงของการพังลดลง

ถ้าเขาตั้งใจจริงในการกลับมา

และเขาจะสามารถรอนานขนาดไหนก็ได้
เพียงเพราะอยากให้เรากลับไปนะคะ

และเป็นการตกหลุมรักเทรนเนอร์

ทุ่มเทจะกลายเป็นเททิ้งไหม
วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ How to รัก
อย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ